คุณจุธรัฐสนใจจะนำสัตว์เลี้ยงไปเลี้ยงดูเล่นหรือเปล่า

ยาวหน่อยครับเจ็ดเมตรน้ำหนักร่วมร้อยกิโล

เขาอยู่กับพระรูปหนึ่งได้มาเป็นสามสิบปี

กินด้วยกันนอนด้วยกันมาสามสิบปีแล้วนะฮะ
ที่สำนักสงฆ์หนองหินหลัก

พระบุญเลิศอภัสโรอายุหกสิบเก้าแล้ว

ทองคำเนี่ยเป็นงูเหลือมตัวใหญ่ยักษ์

เอาไว้ในห้องมันมีอ่างสระน้ำเอาไว้นะฮะ
ให้แม่ทองคำโดยเฉพาะเลยนี่ท่านก็ทำเอาไว้เนี่ยครับ
หลวงพ่อบุญเลิศก็บอกว่าเลี้ยงมาเนี่ย
เลี้ยงแม่ทองคำมาตั้งแต่มันตัวเล็กอะครับนะโดยหลานชายนำไปฝากเลี้ยง
จนตอนนี้เลี้ยงผ่านมาสามสิบห้าปีนะฮะโอ้โหเลี้ยงมาสามสิบห้าปี
นะจะให้อาหารเดือนละครั้งเป็นไก่สดหนึ่งตัว เดือนละครั้งเองนะ เดือนละครั้ง
ไก่หนึ่ง นะฮะชาวบ้านที่มาทำบุญ ตัวใหญ่ขนาดนี้อะ
พอเห็นแม่ทองคำตัวใหญ่เชื่อว่าโอ้เป็นงูเจ้าที่หรือเปล่าเนี่ยนะ
หรือว่าเป็นงูที่บำเพ็ญบุญหรือเปล่าก็มักจะมาขอรูปตัวหน่อยนะ
หรือว่านำหางแม่ทองคำไปวางที่บริเวณที่เขาปวดเมื่อย
เขาบอกว่าเออก็หายปวดเออเป็นอย่างนั้นไปนะฮะ
ซึ่งก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับนะฮะชาวบ้านทำแล้วสบายใจ
ก็ไม่ได้ห้ามอะไรก็ทำกันไปแล้วก็มีการร่ำลือปากต่อปากกันไป
จนมีคนมาขอรูปแม่ทองคำบ่อยเอาเด็กก็รูปกับเขาด้วย อืม
หลวงพ่อบอกว่าเลี้ยงแม่ทองคำมานานผูกพันรักเหมือนลูก
จะนำไปปล่อยก็กลัวมันหากินเองไม่ได้เพราะให้มันกินตลอดมาสามสิบห้าปี
ก็เลยเลี้ยงต่อไปจนกว่าจะตายจากกันไป
คือถ้าเลี้ยงมานานขนาดนี้ไปปล่อยป่ามันก็อยู่ไม่เป็นแล้ว